ตามต่อเรื่องของน้องกันกันหน่อยนะคะ
ศิลปินยอดกระตันยูวัยสิบสองปี
คุณผู้ชมหลายคนเห็นคลิปแล้ว
ก็ซึ้งซึมน้ำตาไหลไปด้วยกัน
น้องร้องเพลงเพื่อที่จะหาเงิน
ไปใช้ในค่าทำศพงานศพคุณพ่อ
ทีนี้ไอ้ประเด็นนี้ค่ะมันกลายเป็นดราม่าออกมา
แต่จริงดิฉันว่าคนไทยข้อนประเทศส่วนใหญ่เลย
ก็เข้าใจแล้วก็ทราบซึ้งในสิ่งที่น้องทำให้กับคุณพ่อ

แต่ก็มีส่วนหนึ่งซึ่งก็เป็นส่วนน้อย
ตั้งคำถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
น้องมาร้องเพลงแล้วมีคนไทยบางส่วน

เพื่อไปใช้จ่ายในค่าทำศพคุณพ่อ
สรุปว่าคุณพ่อเนี่ย

เผาวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หรือสิบห้ากุมภาพันธ์

คลิปนี้คลิปอีกคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปที่น้องเล่นหลังจากที่เผาศพคุณพ่อแล้ว

คลิปนี้น้องเล่นหลังจากที่น้องเนี่ยเผาศพคุณพ่อแล้ว
แล้วน้องก็บอกว่าเงินค่าทำศพต่าง
พี่สาวของน้องซึ่งมีอาชีพขายผักเป็นคนจ่ายไปก่อน
ก็เลยนี่ค่ะอัดคลิปนี้เพื่อที่จะบอกตรงอะ

คนไทยส่วนหนึ่งก็หยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้

แล้วคลิปที่สองคลิปที่สองที่มันถูกปรากฏออกมา
สื่อสังคมออนไลน์ก็คือคลิปที่น้องร้องเพลง
หน้าหน้าเมนหน้างานศพพ่อครับสรุปแล้วเดี๋ยวนะเผาสิบสี่หรือสิบห้า
น้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะน้องบอกว่าจริงแล้วคุณพ่อเนี่ยตายวันที่สี่กุมภาพันธ์
แล้วก็เก็บศพคุณพ่อไว้ในโรงเย็น แล้วมีการเผาศพไปก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
แล้วไอ้คลิปที่น้องร้องเพลงต่อหน้างานศพคุณพ่อต่อหน้างานเผาศพคุณพ่อเนี่ย
คือถูกถ่ายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แต่เอามาลงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ขอโทษประชาชนขอโทษสังคมที่ทำให้บางคนเข้าใจผิด
บางคนเข้าใจผิดโดยเฉพาะเรื่องของเงินบริจาคนะคะกันบอกว่ากันเองก็ไม่ได้สบายใจนะคะ
ทีนี้ตอนนี้ก็เลยบอกแบบนี้ค่ะขอปิดรับการบริจาคทุกช่องทาง
ตอนนี้กำลังทำเรื่องไปถึงธนาคารเพื่อนำเงินเนี่ย เอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด
แล้วตั้งใจนำเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ที่คุณพ่อเคยสั่งเสียเอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต
น้องกันบอกว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณคนไทยทุกคนขอบคุณชาวไทยทุกคน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เมตตาเรื่องเงินบริจาคเป็นเรื่องสำคัญ
คุณผู้ชมอีกคนนึงออกมาแสดงความคิดเห็นสำหรับเรื่องของการบริหารเงินบริจาค
คุณลีน่าจัง แม่ลีน่า ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยฟังจากแม่ลีน่าค่ะ อ่าว่าอย่าง น้องกัน แม่ลีน่าจะเตือนนะ เงินที่ ประชาชนเขา
บริจาคให้หนูอะเขาต้องการให้หนู หนูเก็บรักษามันอยู่ในธนาคารให้ดีๆไม่ต้องเอาไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งหรอก ที่บอกว่าจะไปประกาศว่าใครป่วยเป็นมะเร็งแล้วมารับความช่วยเหลือจากเงินที่คนบริจาคจะแบ่งครึ่งหนึ่งอะ ไม่ต้อง ประเดี๋ยวมันก็จะมีพวกสิบแปดมงกุฎเต็มไปหมดเนี่ยมาหาน้องกัน มาขอเงินอ้างนู่นอ้างนี่
อย่าไปทำให้ผิดวัตถุประสงค์เลย คนเขาว่าต้องการบริจาคให้หนูเพื่อให้หนูใช้ชีวิตตอนนี้หนูเพิ่งจะสิบสองเอง
มันจะต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตอีกเยอะ

ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหพูดถูกดีตรงประเด็นมาก
แล้วคนที่เขาบริจาคมาเขาก็หวังจะช่วยน้องกันนี่แหละ
ใช่ค่ะน้องอายุสิบสองเองค่าเล่าเรียนอีก

คือน้องบอกว่าอยากจะทำตามวัตถุประสงค์ของพ่อ
ที่อยากจะให้เอาเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ลีน่าบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนไทยเป็นมะเร็งกันเต็มชาติเลยมั้ง
เดี๋ยวจะมีพวกมิจฉาชีพแอบแฝงเข้ามานะคะ
แม่ก็เลยเตือนมาแบบนี้แล้วก็พูดให้แง่คิดนะคะ
พี่เบิร์ตก็เห็นด้วยถูกไหม นะคะคุณผู้ชมทีนี้นอกจากแม่ลีน่าจังเนี่ย เห็นด้วยครับอันนี้เห็นด้วยเลย
ออกมาเตือนแล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องของการบริหารเงินบริจาคแล้ว
ท่านนี้ค่ะ คุณจิ๊บเทพอาจกวินอนันต์
หรือเรียกสั้นว่าพี่จิ๊บเลิฟอิสนะคะ
พอรู้เรื่องของน้องกันเนี่ยคือแกรู้เรื่องจากกรณีที่วงโปเต้วงมีนเนี่ยนะคะ
จากทวิตของคุณโปเต้วงมีนเนี่ยเขามีการรีทวิตเรื่องราวของน้องกัน
บอกว่าเอาใจช่วยน้องข้อความต่างนานานะคะ

ใครรู้จักหรือสามารถติดต่อน้องรบกวนหน่อยครับ

จะให้น้องติดต่อมาหรือให้ผมติดต่อน้องได้หมดครับ

ทวิตแบบนี้แล้วนะคะหลายคนก็ชื่นชมเลย
บอกว่าโอ้โหเป็นผู้ใหญ่ใจดีมากเลย
ขอบคุณแทนน้องกันด้วยนะคะ
ที่คุณจิ๊บใจดีแล้วก็มีเมตตาแบบนี้นะคะ

อนาคตอาจจะได้เป็นนักร้องอาชีพก็ได้

ว่าที่ศิลปินนะฮะคุณผู้ชม